คู่นี้งอนกันใช่ไหมแต่มาดูคู่นี้ดีกว่า
รักกันเวอร์รักแบบว่าชาวโซเชียลแบบอุ๊ยอิจฉาอิจฉานะคะ อืมค่ะ

บอกก่อนบอกว่าตอนนี้ช่วงล็อกดาวน์นะไม่ได้เจอกันบ่อย
แต่เรื่องความหวานไม่กร่อยนะจ๊ะ
วดสวีทในโซเชียลไม่หยุดไม่หย่อนคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะหนุ่มหมากเนี่ยอารมณ์โรแมนติกนะ
โพสต์เนื้อเพลงรักธนิรันดิ์ของพี่ปิงปอง
ได้ยินเสมอนี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้

ภาพที่สองค่ะก็เป็นสาวคิมนะคะ
ก็เติมความหวานกลับนะคะ
หมากแท็กเพลงมา ทีมก็แท็กเพลงไปว่ากว่าจะรู้

อารมณ์แบบขาดเธอไม่ได้เหมือนฉันจะขาดใจ

มาประกบความฟินออกมาเป็นคลิปให้เห็นเลยค่ะ
เอาไปดูคลิปนิดนึง แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ใน
ใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ
วันนี้ ว่าขาดเธอเหมือนขาดใจ
ว่าฉันรักเธอแค่ไหน เมื่อไม่มีเธอ
ฉันรักเธอแค่ไหนเมื่อไม่มีเธอ
รู้แล้วจ้ะว่ารักกัน จ้ะเออ
ไหนค่ะพูดถึงหมากวันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐค่ะ

ผู้ชมเป็นไงบ้างโหดีนะ
แหวกลึกโชว์ผิวขาวผ่องอินเนอร์หมาก

มีการแบบว่ายักษ์คิ้วหลิวตาเข้ามาสิครับนี่

เขาก็ทำท่าแบบยีกวนแบบนี้

เป็นพี่ใหญ่ในบ้านฮับทรัพย์ค่ะ

ส่งต่อข้าวสารอุ่นรักนะจ๊ะ

แล้วก็ช่วยกันส่งขึ้นรถไปแจกจ่าย
ให้กับพี่น้องนี่ในชุมชนที่สู้วิกฤตโควิดค่ะ

ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ
ทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็

ทุกคนต้องการกำลังใจนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับ เอองานรักเขา
ก็ไม่พร่องงานช่วยเหลือเขาก็ไม่ขาดก็ทำคู่กันไปแบบนี้แหละ